ไปต่อกันที่สุรินทร์นะอยากให้ทุกคนช่วยกันประนามมิจฉาชีพรายนี้หน่อย

พระสงฆ์องค์เจ้าไม่เว้นเลยค่ะนี่เข้าไปหลอกพระถึงในวัด

คือ การเกี่ยวกับฟันอะเนาะไปหลอกอุดฟันให้
คิดเงินท่านตั้งสี่พันบาทบอกโอ้ยอยู่ได้เป็นสิบปีเลย
สุดท้ายแล้วไอ้ที่ใช้อุดเนี่ยเป็นกาวค่ะ

คุณหลอกเงินพระไปสี่พันบาทเนี่ยไม่รู้จะนับแต้มบาปให้คุณเท่าไหร่ดีเลยนะเนี่ย

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะลงพื้นที่ไปที่วัดราชแจ่มจันทร์ที่ตำบลสำโรงอำเภอเมือง
ได้รับการร้องเรียนมาจากพระสุพัฒน์ชินรำพระลูกวัดค่ะบอกว่า
อาตมาถูกมิจฉาชีพหลอกอุดฟันแถมยังเรียกค่าบริการตั้งสี่พันบาทเนี่ย
ราคานี้นี่คือราคาโรงพยาบาลเอกชนเลยนะคุณ
พระสงฆ์ท่านบอกว่าคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ขับมาวนในวัดสัก

มีสารเคมีทำให้ระคายเคือง ก็คือกาวอะมันหลุดออกมา
พันสี่ร้อยบาทไปแล้วจ้าครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดในวัด
หกตัวเสียไปทั้งหมดสามตัวแถมยังเสียในจุดที่คนร้ายมาจอดรถซะด้วย
เลยไม่มีทั้งภาพรถและไม่มีหมายเลขทะเบียนด้วย
ใครรู้จักใครเคยเจอยังไงช่วยตามตัวให้หน่อยนะคะ
ก็ต้องฝากท่านนะจะทำฟันต้องไปคลินิกทำฟันดีกว่านะครับ